คลิปนี้เป็นเรื่องบนท้องถนนอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะ
หมั่นตรวจสอบรถที่เราใช้ให้ดีค่ะ
เพราะว่าบางทีถ้าเราไม่ได้ตรวจสอบ
ล้อกับเพลามันอาจจะไม่ได้ไปด้วยกันค่ะ
ที่เห็นควันขาวๆกลางถนนน่ะนั่นก็คือล้อรถพ่วงนะคะ อะไรครับ
มันกลิ้งอยู่กลางถนนรถคันไหนอะคะ
นะคุณชัยวัดยางสูงเนี่ยเอาคลิปจากกล้องหน้ารถของเขามาโพสต์นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้คุณชัยวัดเนี่ย

เห็นล้อรถพ่วงเนี่ยค่ะของคันไหนก็ไม่รู้นะคะ
เป็นอ๋อเขาบอกว่าเป็นคันที่กำลังเปิดไฟเลี้ยวกำลังจะจอดข้างทาง
กลิ้งอยู่กลางถนนน่าจะเป็นคันที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ นะคะ ครับ
พี่ชัยวัฒน์ก็เลยบีบแตรบอกคนขับค่ะล้อรถกลิ้งไปแบบนี้ค่ะโอ้โห
เป็นระยะทางเกือบหนึ่งกิโลกลิ้งไปก็มีควันพวยพุ่งออกมาแบบนี้ด้วย
มันมัน ไปก่อน ใช่ครับ จริงจริงถ้าไปเจอรถคันอื่นก็อันตราย
ล้อใหญ่แบบนี้นะคะพี่ชัยวัฒน์บอกว่าข้างหน้าเนี่ย
ตอนแรกที่เห็นคิดว่าไฟไหม้หรืออุบัติเหตุเพราะควันเยอะมากจริงๆ
แต่ที่ไหนได้เป็นล้อรถค่ะ
สุดท้ายมีกระบะอีกคันนึงที่ขับตามหลังมาก็จอดรถ
แล้วลงไปช่วยเก็บล้อให้ค่ะ
พี่ชัยวัดบอกว่าล้อที่หลุดออกมาเนี่ยเป็นล้อตัวลูกของรถพ่วง
อย่างภาษารถบรรทุกเขาจะเรียกว่าล้อคู่วงเดือนข้างขวานะคะ อ๋อครับ
ก็สาเหตุน่าจะมาจากจาระบีล้อแห้งแท่นปืนก็เลยแตก
ล้อกับเพลาก็เลยแยกออกจากกันแบบนี้ค่ะ
อืมอันตรายมากๆเลยค่ะ